เขาก็ชื่นชมในความมีน้ำใจของหลายคนนะคะ
ที่เข้าไปช่วยเหลือคนขับรถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุ
เกือบจะถูกรถอีกคันนึงมาทับนะคะ
แต่ว่าก็ได้รับการช่วยเหลือเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
มีการชนกันเกิดขึ้นแล้วก็ล้มลงเนี่ยนะคะ
จนเกือบจะรถเก๋งคันสีขาวเกือบจะเบรกไม่ทันนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถ

ขับตามตามกันอยู่แล้วก็เห็นรถจักรยานยนต์คันหนึ่งพุ่งมาจาก
ด้านซ้ายไปชนท้ายกับรถจักรยานยนต์อีกคันที่จอดอยู่จนล้ม
ลงทีนี้จังหวะที่รถล้มลงเนี่ยแหละคันสีขาวกำลังตามมา
ก็เลยเกือบจะไปทับศีรษะของคนขับรถจักรยานยนต์ด้วยนะคะ
ทางทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็สอบถามเรื่องนี้ไป
ยังคุณบู๊เจ้าของคลิป บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พัทยาเมื่อวานนี้เอง
ที่แหลมบาลีไฮเมืองพัทยาคนขับรถจักรยานยนต์ที่ล้มลงบาดเจ็บ
เพียงเล็กน้อยมีบาดแผลถลอกตามใบหน้าแขนและขาโดยรถเก๋ง
ขับตามมาเนี่ยโชคดีที่เขาเบรกทันพอดีก่อนที่จะมี
พลเมืองดีนับสิบคนค่ะกรูกันเข้าไปช่วยเหลือเลยนะคะรวม
ถึงตัวของเจ้าของคลิปหน้ารถนี้ด้วยที่วิ่งลงไปช่วยก็นำ
คนเจ็บแล้วก็จักรยานยนต์นั้นออกมาจากทางคลิปนี้ถูกบัน
ข้อมูลไปค่ะและก็ยังมีการโพสต์พร้อมข้อความว่าอุบัติเหตุ
เกิดขึ้นง่ายถ้าเราประมาทถ้าไม่มีรถเก๋งคันหน้าน้องเหลือง
เหยียบคนตายสินะลูกเกือบไปแล้วนะคะซึ่งก็มีผู้ที่
เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก มองว่าเป็นเหตุการณ์ที่เขา
เรียกว่าเฉียดฉิวนะคะส่วนคนชมก็บอกว่าคนที่ถ่ายคลิปไว้
ยังมีน้ำใจรีบเข้าไปช่วยเหลืออีกส่วนหนึ่งก็ยกย่อง
ความมีน้ำใจของคนในระแวกดังกล่าวที่ออกมาช่วยเหลือเช่น
เดียวกันทำให้ยังเห็นอีกแง่มุมดีๆในสังคมของไทยค่ะ